การแข่งขันวันแชมป์เป็นชิปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ
เพชรมรกฏเพชรยินดีอาคาเดมี่ค่ะก็โชว์ฟอร์มนะคะ
ชนะน็อกคู่แข่งค่ะ การแข่งขันวันแชมเปี้ยนชิพนะคะ
เป็นภาคสุดท้ายของซีรีส์ A New Breeze แล้วนะคะ ก็ไฮไลท์อยู่ที่คู่เอกค่ะ
เพชรมรกฏเพชรยินดีอาคาเดมี่วัย ยี่สิบหก ปี ป้องกันแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท
กับแมกนัสแอนเดอร์สันผู้ท้าชิงชาวสวีเดนวัย ยี่สิบหก ปีเท่านั้นค่ะ
โดยนักชกไทยนะคะก็เปิดฉากแลกอาวุธกับผู้ท้าชิงตั้งแต่ยกแรกค่ะ
แล้วก็สามารถชนะน็อกไปได้ในยกที่สาม
หลังจากกรรมการผู้ตัดสินมองว่าแอนเดอร์สันผู้ท้าชิงไม่อยู่ในสภาพที่จะสามารถสู้ต่อได้
ก็ทำให้เพชรมรกฏสามารถป้องกันแชมป์ครั้งแรกไว้ได้สำเร็จค่ะ
หลังการแข่งขันนะคะเพชรมรกตก็บอกว่าดีใจที่ป้องกันแชมป์ได้สำเร็จ
เพราะว่าเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วก็ชกตามแผนที่วางเอาไว้
ก็คือการเดินเข้าหาคู่ต่อสู้ตั้งแต่ยกแรก
ไปดูคู่รองกันบ้างนะคะเป็นการชกกันในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งค่ะ
ซึ่งรูปเกมจบลงแบบที่ทั้งคู่เหงื่อยังไม่ทันซึมนะคะ
หลังจากระคังยกแรกดังค่ะกัปตันก็พุ่งเข้าหาทันที
ตามด้วยแยบซ้ายสองหมัดแล้วก็ตามด้วยยิงหมัดขวาตรง
โดยดอกนี้เข้าไปเต็มที่ปลายคางของเพชรธนงค่ะ
ก็ส่งผลให้เพชรธนงล้มหงายท้องศีรษะกระแทกกับพื้นผ้าใบอย่างจัง
กรรมการไม่นัดตัดสินให้กับปิตันชนะน็อกในยกที่หนึ่ง
ด้วยเวลาเพียงแค่ หก วินาทีเท่านั้นค่ะ
ปิดท้ายที่คู่ของสาวสวยนะคะ
วิกาชีเกะค่ะนักสู้ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น
เจอกับน้องอิ๋วสุนิสาศรีแสนนักสู้น้องใหม่สายเลือดไทยลาว

ทั้งคู่พยายามที่จะออกอาวุธแต่ว่าทำอะไรไม่ได้
หมดยกสุดท้ายกรรมการก็รวมคะแนน
แล้วก็ตัดสินให้สุนิสาเป็นฝ่ายเอาชนะไปค่ะ
ทำเอาเจ้าตัวถึงกับร้องไห้ด้วยความดีใจ
เพราะว่าสามารถเอาชนะนักสู้ที่เป็นไอดอลของตัวเองได้ค่ะ